ตามกันต่อหน่อยนะคะสำหรับกรณีที่เพจบิ๊กเรียนเขาเปิดเอาไว้ค่ะ
ที่มีหนุ่มคนนึงเขามาร้องผ่านสื่อบอกว่าเขาเล่นแอปหาคู่ครับ
แล้วปรากฏว่าก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นทหาร
เป็นในพงในพลอะไรก็นัดไปเจอกันที่โรงแรมตอนห้าทุ่ม
ก็คือนัดไปมีอะไรกันนั่นแหละปรากฏพอไปถึงเนี่ยเขาบอกเนี่ย
เขาเป็นนายทหารนะยศถึงในพลเลยนี่คือที่สงขลานะคะ
แล้วชวนฉีดยาเข้าเส้นยาเสพติดเลยอะเพื่อเหมือนแบบสร้างอารมณ์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ทั้งมีกัดมีกระชากมีทุบมีตีคือทำร้ายร่างกายเขาอะค่ะ
แล้วก็คือมีเพศสัมพันธ์กันจนถึงขั้นเขานี่เลือดตกยางออกเลยนะคะ
แล้วพอเขาเรียกร้องขอความเป็นธรรมอีกฝ่ายโยนเงินให้เขาสองพันบาท
ขู่บอกว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปเผยแพร่จะฟ้องกลับ
เขาเองก็กลัวคือพยายามที่จะไลน์ไปพยายามที่จะติดต่อทักข้อความไปให้รับผิดชอบ
แต่อีกฝ่ายก็แค่อ่านแล้วไม่ตอบ
ล่าสุดเพจบิ๊กเรียนเปิดหลักฐานแชทของ ผู้ชายสองคน
ฝ่ายหนึ่งอ้างบอกว่าตอนนี้เรื่องมันเนี่ยเห็นไหม
เรื่องมันใหญ่โตแล้วผมถูกให้ออกจากราชการแล้ว
จะมาตอบเหรอครับช่วยลบข้อความด้วย
พี่ไม่รับผิดชอบอะไรนี่ตอนนี้มีทีวีหลายช่องผมไปสัมภาษณ์พรุ่งนี้
พี่จะให้ผมทำไงในเมื่อพี่ไม่รับผิดชอบ

เขาก็บอกว่าตอนนี้ผมกับช่องทางทีวีและทนายพร้อมเดินเต็มที่

ซึ่งทางฝั่งนี้เขาบอกเขาไม่เคลียร์แล้วเขาจะดำเนินการตามกฎหมาย
ซึ่งช่วงสายที่ผ่านมาผู้เสียหายเดินทางไปโรงพยาบาลที่สงขลาตรวจร่างกายภายนอกภายในแล้วนะคะ
เพื่อจะเอาผลตรวจเนี่ยเป็นหลักฐานประกอบการแจ้งความดำเนินคดีพรุ่งนี้ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เขาข่มขู่เราไว้แล้วว่า
ถ้าเราเอาคลิปไปเผยแพร่หรือไปเอาเรื่องเขา
เขาจะแจ้งความเราหรือเขาจะ

ถ้าอาการดีขึ้นก็คงจะต้องเดินทางเข้ากรุงเทพ
เพื่อให้สัมภาษณ์ในช่องต่างๆนะครับพรุ่งนี้
ล่าสุดกองทัพบกเคลื่อนไหวแล้วนะคะ
เผยแพร่เอกสารข่าวชี้แจงกรณีนี้
โดยขึ้นต้นบอกเลยว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคล
แต่ในฐานะหน่วยงานที่ถูกอ้างถึง

พลตรีหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกองทัพบก
ก็พูดถึงประเด็นทำร้ายร่างกายนะคะ